ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนที่นครสวรรค์นะครับ
ชาวบ้านที่เขาผ่านไปผ่านมาเขาก็ตกอกตกใจแล้วฮะ
ทีแรกคิดว่าเอ๊ะรถกระบะคันหนึ่งเนี่ยทำไมยางแตกหรือยังไง ไป อืม

หลบหนีการตรวจค้นของด่านตรวจยาเสพติดมานะครับท่านผู้ชมครับ

รถกระบะแวนสีขาวนะฮะสภาพยางแตกนะครับ
หนีด่านตรวจยาเสพติดมาสุดท้ายตำรวจเนี่ย
ดักหน้าดักหลังไม่ยอมจอดสักที
ยิงจนยางแตกก็แล้วยังขับหนีมาต่อ
เลยนี่ขอแรงพี่เบิ้มเขา
รถบรรทุกคันนี้นะฮะจอดขวางถนนปิดเลย
ช่วยตำรวจไล่คนร้ายนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสิบโมงครึ่ง

ถนนสายเอเชียนครสวรรค์กรุงเทพนะครับ
ในช่วงอำเภอพยุหะคีรีที่นครสวรรค์
เจ้าของคลิปบอกว่ารถกระบะถูกยิงจนยางแตก
แต่ยังขับหนีตำรวจไปอีกสองกิโลเมตร

คนขับรถเป็นผู้ชายนะฮะ
ผมบอกตำรวจ บอย บอกตำรวจ ทางนี้อายุ น่าจะสักประมาณหกสิบกว่าปี

ถามข้อมูลไปยังตำรวจในพื้นที่
บอกว่าวันเกิดเหตุรถกระบะคันนี้ขับฝ่าด่านตรวจยาเสพติด
ในพื้นที่อำเภอพยุหะคีรีนะครับ
จนมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยที่หนีมานี่สิบกิโลเมตร
ตำรวจต้องเข้าสกัดจับตามยุทธวิธีนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยได้ประสานแจ้งข้างหน้า
แล้วก็มีรถตำรวจมานะฮะสุดท้ายก็สามารถควบคุมตัวไว้ได้
ไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะส่วนคนขับรถกระบะคันนี้
ก็ถูกคุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีแล้ว